เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮาเป็นเรื่องราวของความเชื่อกันบ้างนะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครพนมเขาว่ากันว่าแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าลือเขามีข่าวลือกันเรื่องของผีแม่ม่าย
ผีแม่ม่ายเขาจะมาเอาผู้ชายเหรอมาเอาชีวิตไป
ใช่ลักษณะแบบนี้ก็ทำให้ต้องไปหาหุ่นที่เป็นรูปแบบว่า
แสดงสัญลักษณ์ที่เป็นเพศชายเอามาไว้หน้าบ้าน
นั่นคือความเชื่อของเขาไปดูลักษณะท่าทางหน่อยครับ

นี่เห็นไหมเล่าที่ตำบลหนองเทาใหญ่อำเภอปลาปากจังหวัด
นครพนมครับชาวบ้านเขาแตกตื่นกันนะ
เพราะเขาเชื่อว่ามีผีแม่ม่ายออกอารวาสครับ
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เจ็บป่วยเสียชีวิต
ไม่ทราบสาเหตุอย่างต่อเนื่อง สี่ถึงห้า ราย
แล้วในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวล
ก็นี่เลยเกิดประเพณีความเชื่อเอามาแก้เคล็ด
ก็คือความเชื่อโบราณเกี่ยวกับผีแม่ม่าย
ที่จะชอบเอาชีวิตชาวบ้านที่เป็นผู้ชาย
หากทำหุ่นฟางเพศชายเอาไว้หน้าบ้านก็จะช่วยได้
พอชาวบ้านเขาทราบข่าวแบบนั้นโอ้ทุกหมู่บ้านมีเพียบเลยครับ

จะได้ไม่ต้องมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน

บางคนก็ทำเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง

คือ ไม่ขีด ต้องมีประหลัด

ประหลัดกำนันไม่มีประหลัดอารมณ์ดีด้วย

โอ้ก็คือเป็นสัญลักษณ์เพศชาย
ฉันนึกว่านั่งขี่ไม่ขีดไฟไม่ขีด

ไม่ใช่มันเป็นสัญลักษณ์เพศชาย

ก็คือต้องให้รู้ว่าเป็นเพศชายนะ
ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวคิดว่าเป็นเพศหญิง
คุณฟางเนี่ยดูดิมันดูเหมือนคนตรงไหน
ประหลัดขิกบ้านนี้ใหญ่เกินไปป่ะ

แม่ม่ายจะได้เห็นชัด
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

ส่วนเรามานำเสนอให้เป็นข่าวว่า

จังหวัดเขาก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวสีสันมองให้มันเป็นสีสันแล้วกันนะ
เขาจะเชื่อก็เรื่องของเขาไปเราไม่ได้ไปว่ากันอยู่แล้ว
เรื่องราวของความเชื่ออันนี้ต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะ
ไม่ต้องไปลบหลู่ไม่ต้องไปแบบไปติงไปว่า
ที่ฉันเคยอ่านก็คือมันจะต้องเกิดจากที่มีผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยล้มตายใช่ไหม
แล้วเขาก็จะว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไป
ก็เลยในหมู่บ้านเขาก็จะเลยต้องทำหุ่นสัญลักษณ์ขึ้นมา
เพื่อที่ผีแม่ม่ายจะได้มาเห็นแบบหุ่นแล้วเอาชีวิตหุ่นไปแทนชีวิตคนในหมู่บ้าน

ใช่ก็จะต้องมีสีแดงให้เห็นชัดด้วยนะคะ